แต่มาครั้งต่อไปก็
ถามอีกพูดแล้วพูดอีกพูดซ้ำซาก ค่ะ
แต่ว่าสภาที่เรียกว่าสภาผู้ทรงเกียรติแห่งนี้ผมให้เกียรติทุกคน

นะทำงานก็ดีสถานที่ทำงานก็ดีสะดวกสบายกว่าคนอื่นเขาเยอะ ค่ะ
แล้วมันก็ควรจะเป็นสุภาพชนที่เข้ามาเรียก
ได้มากขึ้นนะคะท่านนายกขา ท่านนายกได้ร่วมได้ห้อยหลวงพ่อป้อมมาด้วยไหมคะท่านนายกขา ท่านนายกได้เห็นพระหลวงพ่อ
ป้อมหรือ ยังคะ ท่านนายก ที่คุณศิระทำมาค่ะ หลวงพ่อป้อมมาค่ะ มีหลวงพ่อดูด้วยไหมครับ